คุณผู้ชมครับที่เพชรบูรณ์เนี่ยมีคุณลุงท่านหนึ่งอายุหกสิบกว่าปีท่านขี่รถจักรยานยนต์ไปลงทะเบียนเราชนะที่ธนาคาร ค่ะ
ระหว่างขากลับท่านก็ขี่ไปจู่เนี่ยไอ้รถบรรทุกเนี่ยอยู่ข้างจะเลี้ยวปุ๊บไม่ยอมเปิดไฟเลี้ยว
เบียดคุณลุงล้มคุณลุงก็ไปอยู่ใต้ท้องรถถูกทับเสียชีวิต
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ครับ
ก็คือแบบคือรถบรรทุกคันนี้เขาเลี้ยวขวา
โดยที่เขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะฮะ
แล้วคุณลุงเองก็เลี้ยวขวามาพอดีแล้วจังหวะนั้นแน่นอนรถใหญ่มันจะมองไม่เห็นนะฮะ
คือมันอยู่ข้างมันค่อนไปทางข้างหลังด้วย มุมอับพอดีครับ
แล้วคุณลุงโดนเฉียวไปและล้มแล้วก็โดนเหยียบต่อเสียชีวิตคาที่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หล่มศักดิ์ที่เพชรบูรณ์นะครับที่บริเวณสี่แยกน้ำก้อนะครับ
นะฮะหลังจากรับแจ้งเหตุแล้วกู้ภัยร่วมกับตันยูก็ไปตรวจสอบพร้อมกับตำรวจนะฮะ
ก็ไปพบศพนายฉลาดขวัญแสนอายุหกสิบเจ็ดปีเนี่ยชาวบ้านก็มุงดูเต็มไปหมดเลย นะฮะ
เขามีแผลเพราะว่าที่ต้นคอที่ศีรษะถูกล้อของรถทับกระโหลกศีรษะแตกออกมา
เลือดนองเต็มพื้นแล้วครับนะใกล้กันก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่นะครับ
ซึ่งรถหกล้อสีขาวก็เป็นคู่กรณีเขาก็เบี่ยงหลบไปจอดข้างทางนะครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปบ้านของผู้เสียชีวิตอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลนาเกาะอำเภอหล่มเก่าครับ
ญาติรับศพมาประกอบพิธีแล้วท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัว
ทีนี้ลูกชายของผู้ตายชื่อว่าคุณพัฒนวัฒน์เนี่ยเขาบอกว่า
คือพ่อเนี่ยมีอาชีพรับจ้างถมดิน
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพ่อขี่รถไปลงทะเบียนเราชนะที่ธนาคารกรุงไทยสาขาหล่มศักดิ์
แล้วพอตกเย็นเสร็จสับปุ๊บก็ขี่รถจะกลับมาที่บ้าน
ถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นสี่แยกแล้วก็จะเลี้ยวขวาไป
ซึ่ง ตามที่เห็นในภาพของกล้องวงจรปิด
พบว่ารถหกล้อคันนี้ไม่ได้มีการเปิดไฟเลี้ยว
ซึ่งพ่อเขาก็จะเลี้ยวขวาพ่อคงคิดว่ารถนั้นจะตรงไปหรือเปล่า

ระหว่างที่พ่อเลี้ยวขวารถหกล้อกลับเลี้ยวมากระทันหันแบบนี้
ก็ไปเฉียวชนแล้วพ่อไปล้มอยู่หน้ารถพอดี
รถก็ทับเลยที่บริเวณศีรษะแล้วก็เสียชีวิต
หลังจากเกิดเหตุการณ์ณตอนนี้ยังไม่มีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนขับรถหกล้อไม่ได้มีการไปขอขมาศพแต่อย่างใด
เขาบอกว่าพ่อนะเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยการจากไปเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนในครอบครัวนะครับ
ตำรวจเนี่ยมีการสอบประคำคนขับรถหกล้อไปแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
เดี๋ยวต้องรอสอบพยานเพิ่มเติมรวมทั้งเอากล้องวงจรปิดมุมอื่นไปตรวจสอบด้วย
เพื่อไปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปแล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายเพิ่มเติมนะครับ